ที่จังหวัดกำแพงเพชรเดี๋ยวพาคุณชนะไปขึ้นบ้านใหม่

เป็นการขึ้นบ้านใหม่กุมารพลายรักพลายแก้ว
เพราะว่าสารเดิมถูกลื้อถอนไปค่ะ

ขึ้นบ้านใหม่แบบยิ่งใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ
นี่คือสารกุมารพลายรักพลายแก้ว
อยู่ในพื้นที่บ้านท่าตะเคราะห์ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

ขึ้นบ้านใหม่ก็จะต้องมีความบันเทิง ใช่ไหมคะและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขารวมตัวกันจัดงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าศาลใหม่ จริง
ให้กับกุมารพลายรักพลายแก้ว
เนื่องจากว่าสารเดิมเนี่ยต้องถูกลื้อถอนไปเพราะ ตรงนั้นมีการขยายเขตถนนเป็นสี่
เนี่ยคุณป้าเขายกมือบอกว่าขยายเป็นสี่เลนสี่เลน

ใช่ก็เลยต้องลื้อสารเก่าออกแล้วสร้างสารใหม่
แล้วก็มีการทำพิธีบวงสวงทำเหมือนเป็นการทำการเคลื่อนย้ายบ้านหลังใหม่นั่นเองนะคะ
เดิมทีสารกุมารพลายรักพลายแก้วถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี

เก่ามากปัจจุบันน่ะห้าสิบเอ็ดปีอะคุณ

ห้าสิบเอ็ดแล้วเหรอโอ้โหตายแล้ว

ขยับคือตอนแรกถนนมีสองเลน
แล้วขยับมาเป็นสี่เลน

แล้วแต่จะสะดวกใจคิดไปในทางนั้นนะ
ดิฉันสะดวกแบบนี้แหละนะคะ

ขณะที่มีการแบบบวงสวงกันอยู่แบบนี้
ร่างทรงค่ะก็หลับตาแล้วชูมือขึ้นแบบนี้

คือเมื่อก่อนอาจจะมีสองเลนหรือว่าสามเลนว่าไป
แต่ตอนนี้เขาขยายถนนเป็นสี่เลนแล้วนะ
จะบอกให้นะ
เขาขยายเป็นสี่เลนแล้วจริง

ก็นี่แหละนะคะผู้ประกอบพิธีก็มีการเจิมหุ่นพลายรักพลายแก้วองค์ใหม่บนศาลหลังใหม่ด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็ไปร่วมเหมือนเป็นการร่วมกันยกยกเข้าบ้านหลังใหม่เนี่ยเห็นไหม
ยกกุมารเนี่ยเข้าสารหลังใหม่ไปนะคะซึ่งก็มีการทำพิธีหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มาดูกันตรงนี้แหละมันก็มีหลายจุดที่เขาตีความหมายกันไปเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะรวมไปถึง
คืออ่างน้ำมนต์น้ำตาเทียนมันจุดเดียวมันไม่พอขอจุดด้วยดีกว่าอีกหนึ่งจุด
ไปไหนอะ ไปดูเลขหมายปลายประทัด

สอบติดราชการสมัครงานใหม่
ขอให้หายป่วยโรคภัยต่างอะไรแบบนี้
ก็ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะจ๊ะ